ทุกผู้ชมครับเรื่องของฟืนไฟที่บ้านระวังกันให้ดีนะฮะ
ลั๊กไฟจะออกไปไหนเนี่ยสวกสวิตช์ปิดหน่อยถอดหน่อย
บ้านหลังนี้เมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะไม่น่าเชื่อนะ ค่ะ
เจ้าของบ้านบอกว่าออกไปกดเงินที่ร้านสะดวกซื้อ
แถวปากซอยเนี่ยไปแค่สิบนาที
กลับมาไฟไหม้บ้านขนาดเนี้ย กลับมาแทบไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย
แล้วเพื่อนบ้านเขาถ่ายคลิปช่วงเกิดเหตุเอาไว้ ค่ะ
บ้านทั้งหลังแล้วก็รถยนต์อีกหนึ่งคัน วอดหมดเลยนะฮะ
นี่โชคดีไม่ลามไปถึงรถของบ้านข้างเขาด้วย
แต่ก็มีบ้านข้างที่เขาได้รับผลกระทบด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนครึ่งคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
ในท้องที่ของสนบางเขนได้รับแจ้งเหตุมีเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนในซอยผลโยธินห้าสิบ
เขตสายไหมกรุงเทพนะครับเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวเนื้อที่ห้าสิบกว่าตารางวา
เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วมาก เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำดับเพลิงอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
มีเพื่อนบ้านที่ถ่ายช่วงเกิดเหตุเอาไว้นะครับบันทึกภาพเอาไว้ซึ่งเขาบอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีว่าตอนเกิดเหตุเขาก็ยืนถ่ายคลิปอยู่หน้าบ้าน
ขนาดยืนอยู่ไกลๆนะยังรู้สึกถึงความร้อนระอุของไฟที่ลุกไหม้ตอนนั้นก็กังวลว่าจะมีรถยนต์อีกสองคันของบ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ด้านหลังบ้านที่เกิดเหตุ
ซึ่งเขารู้ว่า บ้านหลังนั้นรถยนต์เขาติดแก๊ส คือถ้าเคลื่อนย้ายกันไม่ทันแล้วไฟลุกลามไปถึงเนี่ยระเบิดแน่ๆ แต่โชคดีที่เจ้าของบ้านเขาสามารถเอารถออกมาได้ทัน อืม ค่ะ
คดีที่ ข้างหลังเขา เขา รู้สึกตัวทันเขาก็รีบเอารถออกมาก่อนครับ ก็เลยก็เลยใช่ไม่งั้นผมว่ามัน ถ้าสองคันออกมาไม่ทันผมว่ามันเหตุการณ์อาจจะน่าจะเลวร้ายไปกว่านี้ครับตกใจ
เกิดเหตุเขาก็ได้ยินเสียงอะเสียงเหมือนแบบปุกปักปุกปังอะไรออกมาเนี่ยนะ
ก็ออกมาดูเอ้าเห็นอีกทีนึงไฟลุกแล้วนะครับ
ซึ่งเชื่อว่าสาเหตุน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจรมากกว่าสาเหตุอื่น
ได้ยินเสียงเหมือนกับ ระเบิด ดัง
แล้วก็แค่ไม่ถึงห้านาทีแป๊บเดียวไฟก็ลุกขึ้นไปชั้นสองแล้ว
ไวมากเขาจะเป็นเป็นเด็กที่เหมือนกับว่าอยู่ที่เนี่ย
เขาไม่ค่อยมีปัญหาไม่สร้างปัญหา
เป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะรู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่
เขาเป็นคนที่พูดเพาะแล้วก็ถนอมน้ำใจคน
ซึ่งผิดกับรูปรักเขาเลย

วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ได้ไปคุยด้วยเขาก็บอกว่า
เขาก็คิดอะไรไม่ออกอะตอนนี้
เพราะว่าบ้านวอดทั้งหลังแล้วก็รถยนต์นิสสันเซฟิโรสีขาวด้วย
นี่คือสมบัติชิ้นสุดท้ายของพ่อเขา
ที่พ่อเขาทิ้งไว้ให้เท่ากับว่าตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลย
ทั้งบ้านและรถนอกจากพระของพ่อที่หลงเหลืออยู่
ส่วนตอนเกิดเหตุนะครับเจ้าของบ้านเนี่ยอายุสามสิบปีนะครับ
ชื่อคุณปิยะธิวโชคนามสกุลวันวาน
บอกว่าเมื่อคืนนี้ช่วงสักเที่ยงคืนกว่า
หน้าร้านสะดวกซื้อแถวปากซอย
ไม่มีใครอยู่ในบ้านนะ แต่แค่สิบนาทีกลับมาถึงบ้าน
เอ้าไฟไหม้บ้านแล้วยังไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น
แต่ยืนยันว่าเขาไม่มีการเสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรทิ้งไว้
ก็เชื่อแหละว่าไฟฟ้ารัดวงจรตามที่เจ้าหน้าที่บอก
แต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้เสียปลั๊กอะไรทิ้งไว้
นั่งเล่นโทรศัพท์ แล้วก็อุ่นกับข้าวกิน
ก่อนหน้านั้นชั่วโมงกว่าก็ไม่เกี่ยวปิดหมดแล้ว

ก็คืออยากจะแวะมาหาใกล้บ้าน
พอแวะมาก็ไปหาอะไรกินกันก็ไปกดเงิน
เพราะหลักฐานมันมีอยู่เวลาตอนที่กดเงิน

ตอนนั้นรถเราไหม้ไปแค่ไหนแล้วคะ
ยังยังครับไฟมาประมาณแค่ลำไอ้เนี่ยกำแพงเนี่ย

คิดในแง่ร้ายก็โดนวางเพลิง

ตั้งแต่นานแล้วสักพักหนึ่งแล้ว

เพราะถ้าผมคนเดียวสุด

อืมจะเกิดจากอะไรก็ต้องรอการ

มีเพื่อนบ้านหลังหนึ่งที่เขาอยู่ข้างกัน
กระจกห้องนอนชั้นสองร้าวหลังคาบ้านท่อรางน้ำฝนแล้วก็รางน้ำฝนก็ถูกไฟไหม้นะครับ
ซึ่งเพื่อนบ้านบอกว่าได้กลิ่นเหม็นไหม้แล้วก็ทำอะไรไม่ถูกนะตอนที่ไฟไหม้เกิดขึ้น
จะเอาน้ำไปดับไฟก็ดับไฟไม่ได้โชคดีที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาทันเวลาฮะ โหมเข้ามา มือไม้สั่น โหมแล้วอะร้อนจนสู้ไม่ได้ฉีดแล้ว ไฟมันแลบมาเลยอะ เพราะน้ำเราไม่แรงพอมันเหมือนไปกระตุ้นนะ ต้านไม่ไหว แต่ก็ทนทนฉีดแต่ทนความร้อนไม่
ทางเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุเขาก็ยินดีรับผิดชอบให้กับทางเพื่อนบ้านที่เสียหายไปด้วยนะฮะ
ก็ทางเพื่อนบ้านเองก็เห็นใจเจ้าของบ้านนะนะว่าทั้งบ้านกับรถเขาก็ไหม้หมด
แล้วไม่มีประกันอะไรคุ้มครองเลย ตัวเจ้าของบ้านแล้วก็เพื่อนบ้านที่อยู่ในระแวก
ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือภัยใกล้ตัวจริงนะฮะ สิบนาทีเท่านั้นเองออกจากบ้านไป
บอกตรงเห็นข่าวนี้รีบไลน์หาน้องสาวเลยเข้าไปดูปลั๊กไฟในห้องฉันหน่อยสิถอดหรือยังคือมันน่ากลัวนะ
คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะควรจะถอดปลั๊กออกมาเลย หรืออย่างน้อยไอ้สวิตช์เนี่ยที่สีแดงแดงแดงเปิดทิ้งไว้เนี่ย ใช่ กดปิด
ปิดมันบ้างก็ดีเพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ค่ะ